รื่องนี้ล่ะมันยังไงมาอีกแล้วโถนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาอีกแล้ว
นักท่องเที่ยวบอกไปที่ท่ากาศยานหรือว่าที่สนามบินเชียงใหม่
แล้วมันมีภาพเผยแพร่ออกมาแล้วเขาบอกโอ้โหเห็นแบบนี้นักท่องเที่ยวบอกรับไม่ได้
มันสกปรกอะไรเบอร์นี้ลองดูค่ะ

Ever goes to Chiang Mai International Airport. ดูเธอทำหน้า And the award for the most.
เธอบอกแล้วมันข ยะแขยงจริง Airport Chiang Mai เธอใช้คำนี้เลยคุณผู้ชมดูเนี่ยตามที่ข้อความที่เธอขึ้นเอาไว้นะคะ
มอบรางวัลให้เลยสนามบินที่สกปรกและยี้ขยะแขยงมาก

คือเห็นไหมเมื่อกี้มันมีตัวอะไรไต่คะรี่คะ

อืมพอมีคนเห็นแบบนี้ก็เข้าไปโพสต์คอมเมนต์กัน
แล้วก็คือรู้สึกไม่สบายใจที่ชาวต่างชาติพูดถึงสนามบินบ้านเราแบบนี้
หลายคนบอกในฐานะเจ้าบ้านเราควรทำอะไรให้มันสะอาดกว่านี้ไหม
สนามบินเชียงใหม่ลองนึกภาพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่
เห็นคลิปแล้ว ค่ะ มีกา ร โพสต์ เฟซ บุ๊ก ขออภัย ด้วย นะ คะ And the award for the most disgusting airport ever goes to.
ที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อจังหวัดเชียงใหม่
น้อมรับคำติชมของนักท่องเที่ยวแล้วจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
หลังจากโพสต์นะคะชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วเรียบร้อย
ผ่านทางท่ากาศยานเชียงใหม่สักประมาณเวลาสองทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบ มกราคม
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแจ้งให้พนักงานดูภาพตามนี้จ้ะไปละ
ไปทำความสะอาดแล้วก็ไปซักพรมบริเวณดังกล่าวค่ะ
แล้วก็แจ้งให้บริษัทกำจัดแมลงมาดำเนินการตรวจสอบ
หาแนวทางป้องกันแก้ไขค่ะเมื่อวานนี้ตอนเช้าที่ผ่านมา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้านชีวอนามัยมาตรวจประเมินด้านสุขอนามัยบริเวณร้านค้าต่าง
รวมไปถึงจุดบริการน้ำดื่มภายในห้องพักรอผู้โดยสาร
จะดำเนินการให้ดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดด้านกายภาพที่เป็นอยู่
แก้ไขแล้วนะคะ คือต้องขอบขอบพระคุณที่ตรวจสอบและแก้ไขแต่ ว่าก็อยากให้ทำอย่างสม่ำเสมอ เนอะให้มันสะอาดแบบตลอดเวลาเพราะว่าคนเขาก็มาเที่ยวบ้าน ค่ะ ใช่ สม่ำเสมอ ถูกต้อง